คุณผู้ชมคะไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดร้านขายของชำค่ะ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุงมีผู้ชายคนนึงทำเนียน
ทำทีเป็นจะไปซื้อของ แต่พอเจ้าของร้านเผลอ ครับ
ขโมยเงินไปเลยนะคะสองพันบาทช่วงกลางวันแสก
นี่ค่ะผู้ก่อเหตุนะคะแล้วกล้อง วงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ชัดเลยค่ะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวาน
ขโมยเสร็จก็ขับรถเก่งไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนขับหนีไป
นี่เปิดลิ้นชักแล้ว ล้วงเลย หยิบเงินไปเลย
เห็นไม่มีคนอยู่ ใช่ค่ะแต่กล้องวงจรปิดมันอยู่มุมนี้พอดี
เห็นชัดพฤติกรรมคุณทุกอย่างเลย นี่แล้วก็คือได้เงินไปแล้วยังไม่ไปไหนนะฮะ
ทำทีเป็นเดินไปเดินมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนเลือกซื้อของดูของ
คือใจเย็นมากนะ ใจเย็นมากนะคะ
เขาไปแจ้งความแล้วที่สพเมืองพัทธลุงแล้วก็ส่งคลิปนี้มาให้นักข่าว
บอกว่าอยากจะให้เตือนภัยสังคม นี่นี่ก่อนออกไปมาเอาของมาจ่ายมาจ่ายเงินอีก

นี่ค่ะเลยต้องฝากเตือนร้านค้าให้ระมัดระวังนะคะ

คนนี้คนก่อเหตุคนนี้เป็นหลานของน้าเขยของเธอเอง

และเขาก็เอาเงินที่ขโมยไปมาคืนให้แล้ว
นี่อายุยี่สิบห้าในชาญวิทย์
ก็คือคนก่อเหตุตามคลิปเมื่อสักครู่เลย
ก็ไปมอบตัวกับตำรวจสพเมืองพัทธลุง

แล้วเขาก็รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะคะ
แต่สุดท้ายก็ต้องถูกดำเนินคดีนะคะ